สิ่งที่เกิดขึ้นกรณีที่ป้าทุบรถที่สังคมกำลังสนใจ
เพราะว่าตอนนี้มันมีเรื่องของข้อกฎหมายมาตัดสินเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วย
ยังมีประเด็นที่ต้องพูดถึงเรื่องของจิตสำนึก

เรื่องนี้มาฟังการวิเคราะห์และมุมมองของคุณสุภาพคลี่ขจาย

เลย ผมยกตัวอย่างประเด็นนี้มาขีดเส้นใต้เพื่อจะบอกว่า
หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องคงได้เอาเรื่องประเด็นนี้เป็นอุทา
หรณ์ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน หนึ่ง คนที่มักง่าย
จอดรถขวางทางคนอื่น จอดแล้วก็ใส่เกียร์แล้วก็ดึงเบรก
มือเนี่ยยังมีเยอะนะครับ คนเหล่านี้ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะ
ไม่สำนึกเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์คราวนี้แล้วผม
ว่าทุกคนต้องทบทวนตัวเองว่าเราเป็นประเภทนั้นหรือเปล่า
แม้แต่ทางห้างสรรพสินค้าเวลานี้ก็เจอปัญหานี้อยู่
บ่อยครับคือจอดเข้าไปในซองไม่ได้ก็จอดขวางจอด
ขวางแล้วก็ลืมลืมปลดเกียร์ว่างหรือไม่ก็ดึงเบรกมือ
อันนี้ก็เดือดร้อนกันไปหมดเกิดกรณีอย่างนี้ผม
ว่าต่อไปนี้ ต้องทบทวนนะฮะ อันที่สองเรื่องการปล่อย
ประละเลยของเจ้าหน้าที่ ที่ข่าวเมื่อกี้บอกว่า เอ๊
เมื่อคืนนี้ฟังผู้อำนวยการเขตประเวทที่ให้สัมภาษณ์
คุณจอมขวัญ คนฟังก็รู้สึกแปลงแปลงหูทั้งนั้นน่ะ เพราะ
ว่าตลาดบางตลาดเนี่ย ได้รับอนุญาตก่อสร้างแต่ยังไม่ได้
รับอนุญาต ให้เปิดเป็นตลาด อ่าแล้ว แล้วปล่อยให้กิจการ
ดำเนินการอยู่ได้ยังไงเอาล่ะถึงอาจจะบอกว่าอยู่ใน
ขั้นตอนอะไรต่ออะไรต่าง นี่เป็นการบังคับใช้กฎหมาย
แล้วทำให้คนคิดว่าอ๋ออย่างนี้ เจ้าของตลาด กับคนที่
ควบคุมกฎเกณฑ์กติกา ต้องมีนอกมีในกันแง่อันนี้คน
ก็คิดกันไปฉะนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือว่า กรณีหมู่บ้าน
เสรีวิลล่าเนี่ย ฟังที่คุณชูวิทย์อธิบายก็เข้าใจนะครับ
ว่าเขาจัดสรรเป็นที่ดิน เขาไม่ได้ปลูกเป็นหมู่บ้าน ไม่
ได้มีทางเข้าออกรั้วรอบขอบชิดแต่ว่าเวลานี้ที่มันเกิด
ขึ้นอยู่มากก็คือว่า หมู่บ้านจัดสรรเนี่ย หลายแห่ง ปล่อยให้
บ้านบางหลังเนี่ยเป็นบ้านอาศัยอยู่ดีดีอ้าวเปิดเป็น
กิจการร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยว ขายดิบขายดี คนมาจาก
ข้างนอกก็มามากินมากินแล้วเนี่ยจอดรถตรงไหนล่ะ
ครับก็หน้าบ้านมันมีที่จอดรถนิดเดียวต้องลามไปจอด
รถริมฟุตบาทหน้าบ้านคนอื่นเขาอะ รถ ที่เขาจะมาธุระ
ป่าปังบ้านเหล่านั้นเขาก็ไม่มีที่จอด เพื่อนจะมาหา
ที่บ้านไม่มีที่จอดเพราะว่ากลายเป็นที่จอดคนมากิน
อาหารเออหรือบางแห่งบางบ้านเปิดเป็นบริษัทบางแห่ง
เปิดเป็นโรงเรียนเนอร์เซอรี่โรงเรียนกวดวิชาอย่างเนี้ยถามว่าใน
หมู่บ้านจัดสรรอย่างนั้นเนี่ยเปิดกิจการร้านอาหาร
ตั้งเป็นบริษัท ถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องแล้วไม่
คำนึงถึงความเดือดร้อนของเพื่อนบ้านเหรอ พอลด
จอดม่านเนี่ยมันรบกวนสิทธิเพื่อนบ้านคน
อื่นเขา ผมว่าอันเนี้ย ทุกเขตควร จะลองสำรวจที่
หมู่บ้านจัดสรรใหญ่ใหญ่เนี่ยที่ดัดแปลงบ้านตัวเองเป็น
เป็นเป็นร้านอาหารเนี่ย ได้รับใบอนุญาตหรือเปล่า
หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าบ้านที่เป็นร้านอยู่อาศัย
เป็นบ้านหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย ตลาดเนี่ยมีอยู่แล้ว
แต่ว่าไม่พอชอบเอาของมาวางขายอยู่หน้าหมู่บ้านที่เป็นถนนเม
ทั้งสองฝั่งเพราะว่าขายดี รถลา
ใครหมู่บ้านใครที่ไปซื้อบ้านแล้วก็ตลาดอยู่หน้าบ้านตรง
คือรถเข้าออกก็ลำบาก ถามว่าทำไมถึงเปิดอย่างนั้น
ขายกันได้ ที่จริงเนี่ย การที่จะเปิดอนุญาตตลาดไม่ใช่
ง่ายนะครับ เพราะมันต้องดูเรื่องความสะอาดเรื่องสุข
ลักษณะที่จะกระทบต่อสุขภาพ ต้องผ่านความเห็นชอบต้องมี
พรบหลายฉบับควบคุมต้องมีเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอ่าแล้วทำไมทำไมคนที่มีหน้าที่
เกี่ยวข้องที่จะอนุญาตเหล่านี้ จึงปล่อยประละเลยให้
เกิดสภาพอย่างนี้ อันนี้เยอะนะครับ ถัดมา สังคมคนใน
หมู่บ้านจัดสรรเนี่ย ไปดูเถอะครับ ตอนอยู่กันใหม่ใหม่เนี่ย
ก็เป็นเป็นมิตรสนิทที่ดีกันอะอยู่บ้านใกล้เคียง
กัน บ้านนี้แกงอะไรก็ส่งบ้านโน้นบ้านโน้นซื้ออะไร
มาไปต่างจังหวัดมาซื้อของก็มาฝากบ้านนี้แล้ววันหนึ่ง
ต้องทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ไหมครับเรื่องที่จอดรถนี่
ต่างคนต่างมีรถจอดอยู่ในบ้านไม่พอหรอกครับสุด
ท้ายขึ้นมาต้องมาจอดหน้าบ้านจอดหน้าบ้านมีรถหลาย
คันก็ขวางทางคนอื่นแขกบ้านโน้นมาก็ไม่มีที่จอดแขก
บ้านนี้ไปจอดขวางหน้าบ้านคันโน้นแขกบ้านโน้นมา
จอดขวางหน้าบ้านคันนี้ ไมตรีจิตที่เคยอยู่กันดีดี
เนี่ยกลายเป็นไม่มองหน้ากันแล้วทะเลาะกันเรื่องรถ
เรื่องบ้านจัดสรรนี่แหละเรื่องรถจอดนี่แหละครับที่จอด
รถเนี่ยมันทำลายความสามัคคีคนในชุมชนมาเยอะ
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในกรุงเทพบางบ้านมีรถหลายคัน
บ้านมีรถคนเดียวคันเดียวอ้าวแล้วแต่ว่าบางบ้าน
เห็นใจคนอื่นบางบ้านไม่เห็นใจคนอื่นเพื่อนบ้านที่
รักกันดีก็ผิดใจกันโกรธกันทะเลาะกันเป็น
ศัตรูกันเพราะที่จอดรถเป็นเหตุ ฉะนั้น เรื่องบางบ้าน
มีรถหลายคันอยู่หลายคนเนี่ย ผมว่าเรื่องเนี้ย ถึง
ไม่ใช่หน้าที่ของเขตไม่ใช่หน้าที่ของนายอำเภอแต่
ต้องรู้จักระมัดระวังเพื่อจะรักษาสัมพันธมิตรี
กันไว้ สุดท้ายเนี่ยกลับมาที่ตลาดสวนหลวงรเก้าที่
เกิดเหตุอีกทีหนึ่ง เรื่องนี้ผู้อำนวยการเขตประเวศที่
ตอบคำถามคุณจอมขวัญเมื่อคืนเนี่ยแล้ววันนี้ปปช.
เขาไปตรวจสอบที่เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่ผมว่าเรื่องนี้
จะเป็นกรณีตัวอย่างว่าเราจะทำยังไงที่จะไม่ให้
เกิดสภาพอย่างนี้คือกฎหมายบ้านเราเนี่ยมันอยู่ตรง
การบังคับใช้กฎหมายจริงจริงครับเขายังไม่ได้รับ
ไม่อนุญาตแต่เขาทำขึ้นมาแล้วก็หยวนหยวนเอาอย่าง
มากก็ปรับกันไปเหมือนกับการปลูกรีสอร์ทในเขต
อุทยานนั่นแหละ ก็รู้อยู่ว่าผิด แต่ว่าเมื่อเขามาตอก
เสาเข็มทำรีสอร์ทใหม่ใหม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาแล้ว
พอเจ้านี้ทำรีสอร์ทได้เจ้าอื่นก็มาทำบ้าง
พอเจ้าโน้นทำได้เจ้านั้นก็ไปทำมั่งสุดท้าย
ขึ้นมารีสอร์ทก็ผุดโผล่ขึ้นมาเป็นดอกเห็ดแถววัง
น้ำเขียวนึกออกไหมฮะแล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไงล่ะ
อ้าวพออยู่อยู่ขึ้นมาเจ้าหน้าที่อุทยานไปตรวจพบว่า
ผิด ก็ไล่ลื้อกันอุตลุดไปหมด คำถามก็คือว่าตอน
ที่เขาไปขออนุญาตเนี่ยตอนที่เขาเริ่มตอกเสาเข็มตอน
ที่เขาเริ่มขึ้นกระเบื้องมุงหลังคาเนี่ยไม่รู้เหรอ
ครับว่าเขาจะทำรีสอร์ทอ่าแล้วทำไมยังไม่ได้รับอนุมัติแล้ว
ทำไมไปปล่อยให้เขาทำแบบเดียวกันล่ะครับ ตลาดที่สวน
หลวงรเก้าก็แบบเดียวกันคือบอกว่าเปรียบเทียบปรับเปรียบ
เทียบปรับ ก็ปรับกันไปอย่างนั้นแล้วก็ไม่ดำเนินการ
อย่างใดอย่างหนึ่ง นี่คือเรื่องที่ผมคิดว่า วันนี้ต้อง
ขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันจะให้อุทาหรณ์กับอะไร
กับเราอีกเยอะ เรื่องของคนมักง่าย เรื่องของหมู่บ้านจัด
สรรที่ปล่อยให้เอาบ้านไปเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไปเปิด
เป็นร้านอาหารไปเปิดเป็นบริษัทเป็นเปิดเป็นโรงเรียน
กวดวิชาไปเปิดเป็นเนสเตอรี่รับเลี้ยงเด็ก ไปเปิดเป็นกิจการที่
คนต้องมาใช้บริการกันเยอะเยอะแล้วกระทบต่อสิทธิของ
เพื่อนบ้านซึ่งเขาเคยอยู่กันอย่างสงบสงบเนี่ยเราไม่
ควรจะให้มีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นถ้าผู้บังคับใช้
กฎหมายเอาจริงเอาจังผมคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคราว
เนี่ยเป็นคุณูประการและเป็นอุทาหรณ์สอนใจเยอะเลยครับ
คุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ ครับได้ครับต้อง
ประเด็นที่สังคมกำลังจับตาอยู่ผมว่าเรื่องนี้เป็น
เรื่องที่กระเพื่อมสังคมได้มากเหลือเกิน ใช่ค่ะ

ว่าตกลงแล้วมันถูกต้องตามกระบวนการที่ควรจะมีไหม
เจ้าหน้าที่รัฐได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วหรือยัง

และเข้ามามีส่วนได้เสียด้วยหรือเปล่า
สุดท้ายต้องมองย้อนกลับไปว่าอ้าวตลาดยังไม่มีใบอนุญาต

ตลาดด้วยจะมีคนที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน
ต้องฟังกันแล้วก็วิเคราะห์ต่อตามกันต่อ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องห้ามวางมือกับเรื่องนี้

ใช่ลงพื้นที่ไปที่หน้าบ้านคุณป้าทั้งสองท่านเลย
ตามกันต่อว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ